กิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาท

ไปเช็คราคาของเห็ดวันนี้กันบ้างค่ะ

บาทต่อกิโลกรัมสำหรับเห็ดฟางนะคะ

และเห็ดเข็มทอง สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ